ตัวอักษรละใบ้มาเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยคนพุ่งเป้ามา ครับ
คือปัญหาของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ

นี่คืออย่างแรกก่อนคือผมรู้พร้อมที่มัน
เป็นข่าวว่าเออมีเหตุการณ์แบบนี้นะ
ซึ่งผมแบบตัวเราเองยังไม่รู้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเออข่าวมันก็ไม่ตรงตั้งแต่แรกแล้วนึกออก
แล้วเราเองก็เช็คกันเองตั้งแต่แรกว่าก็ไม่มีอะไรนะ

ใช่ ผ่านทางที่มีข่าวออกไป
ทราบผ่านเฟซบุ๊คฮะ
คือมีคนส่งเป็นแบบเฟซบุ๊คมาให้ดูว่าเออมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตกใจไหมคะ

เราก็งงแหละว่าเอ้ยคือเดี๋ยวนะ
ทำไมมันถึงมีข่าวแบบนี้ว่ะมันอะไรวะเนี่ย

คือเอาจริงคือพอสุดท้ายอยู่กันไปเรื่อยมันไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะไร
นึกออกป่ะเราเจอวันปกติก็ไม่รู้ว่าถ่ายอะไร
เขาแบบบางทีเขาไม่แต่งหน้าเราก็ไม่รู้ว่าถ่ายยังไง
หรือแบบเขาลงรูปเราก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไง
เพราะเราก็คุยในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้

หมายถึงว่าก็

มันอะไรวะมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน

อย่างตรงนี้ทราบข่าวได้ยังไงครับผมใครส่งไปให้ดูหรือ
คือผมทราบจากเพื่อนฮะเพราะว่าเพื่อนส่งไอ้เฟซบุ๊ค
ที่มันเป็นที่มันเป็นลิงก์มาแล้วอะผมก็เลยแบบอะไรวะ
กำลังจะไปกินข้าวกันอยู่เลยงงอะไรอย่างนี้ครับ
คือถามว่ามีปัญหาไหมทุกคนมีปัญหาหมดฮะผม
ว่ามันคือเรื่องปกตินึกออกไหมมันก็มีแบบงอนบ้าง
เราโกรธเขาบ้างเขาโกรธเราบ้างมันก็เรื่องธรรมดาครับ

นึกออกไหมถ้าคนเราไม่เชื่อใจกันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
เออ อย่างในคำใบ้มันบอกว่าผู้หญิงไปเดินกับผู้ชายคนอื่นด้วย
อย่างน้องแพทย์เองเคยไปเดินกับใครยังไงแล้วโดนจับ
ถามว่าเดินกับผู้ชายคนไหนเขามีเพื่อนผู้ชายเยอะนะ
ซึ่งเขาเป็นคนที่นิสัยแมนที่สุดในกลุ่มของเขา
เขาเลยจะมีเพื่อนที่เป็นผู้ชายค่อนข้างเยอะ แต่เหตุการณ์นี้แพทก็แพทริเซียก็โดนด่า นั่นสิ
กันฮะ ปลอบใจเขาไหมคะว่าเขาก็โดนค่อนข้างเยอะ
ว่าแบบตอนนี้คอมเมนต์คือคนที่เขาคิดดีกับเราเขาไม่มาพิมพ์หรอก
คนที่เขาไม่ชอบเราคนที่เขาเกลียดเราไม่ว่าจะทางไหนก็ตามคนที่เขาหมั่นไส้เรา
เขาจะเป็นคนที่ออกมาพิมพ์ในตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านไปไม่มีประโยชน์นะฮะ
บรรทอนจิตใจเปล่าคือถ้ายูเป็นคนดียูเป็นคนดีทำในสิ่งที่ตัวเองทำดีอยู่แล้ว

ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอยู่แม่งโดนคนด่าคือ

ก็ไม่นะฮะ อย่างพอเราเห็นคอมเมนต์ที่แพทโดนแบบเนี้ยพีทอยากตอบโต้หรือ
คือผมว่าโต้ต่อไปไม่มีประโยชน์หรอก

เราไม่รู้ว่าเขาคือใคร มันมันเป็น

ที่เราต้องโดนอะไรแบบนี้คือเราก็ต้องรับมือมัน
ที่บ้านตกใจไหมคะพอมีข่าว
เขาก็ตกใจฮะก็มีการถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้

จากเรื่องการอะไรจัดการไหมคะถ้าเกิดเขายังด่าอยู่ยังไม่หยุดอะไร

มันทำให้คนมีอำนาจมากเกินแล้ว

ใช้คำถ้อยคำหยาบคายอะไรก็ได้

เพราะคุณตั้งแอคเคาน์ปลอมผมทำอะไรไม่ได้

แต่เดี๋ยวนี้มันมัน

จากข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับพีชพีชห่วงอะไรมากที่สุด

ผมห่วงว่าทำไมเขาต้องมานั่งโดนคนด่าขนาดนี้
คือผมแค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับ

เราไม่สมควรถูกด่า เพราะในความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่ที่ผ่านมา
คือไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น

ไปอะเออ อะหลังจากนี้จะลงรูปให้มันบ่อยๆขึ้น
ก็เอาไป

ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าอ่า

ว่ามีคนคนเขาไม่เบื่อเราฮะ

อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ควรนะ อย่างฝากบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนเราก็เพิ่งออกงานคู่กันแต่มาเป็นคู่เราได้กี่วัน ใช่ผมก็งง
ไม่แล้วผมตกใจมากว่าชื่อฉันมาเกี่ยวอะไรด้วยในเรื่องนี้

แบบไม่ต้องเป็นเราก็ได้เปล่า

ฝนขอด้วยนะ ฝนขอด้วยนะฝน

ได้งานแล้วกลับบ้านสบายใจแล้ว โอเคนะ

เด็ดของวันนี้อย่างเงี้ย
ทั้งแต่มันแถมรู้ว่าอะไรอยู่
ก็นอกจากต้นหอม คือข้างในถ่ายรูปเสร็จหรือยัง